คดีของคุณแตงโมที่มีความคืบหน้ากันทุกวันเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายอาชียะออกมาเปิดเผยทั้งคลิป
ที่อ้างว่าเป็นหมอนิติเวศเนี่ยนำศพของคุณแตงโมเนี่ย
ทดลองกับใบพัดเรือพร้อมกับเปิดเผยชื่อนายตี
เปิดเผยหน้านายตีเปิดเผยอะไรอีกเยอะเลยนะฮะ
สะเทือนวงการเหมือนกันวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ
และสิ่งที่มันสะเทือนวงการและเป็นข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อคืน
กระทั่งถึงเช้าวันนี้เรื่องของการพบยาเสียสาว
ในคนคนหนึ่งซึ่งอยู่บนเรือ
ใครจะเป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือที่มีการตรวจและพบยาเสียสาว
คุณผู้ชมต้องมาฟังเรื่องนี้กันให้ดีนะครับ
คือเรื่องนี้นะฮะมีการเปิดเผยออกมานะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจโทกีปะกฤษฐียานนท์นะฮะ
เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ

ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ที่มีคนมาร้องขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้
คนที่มาร้องขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ก็คือนายรณบรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายบรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ขอให้ทางด้านของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แสวงหาข้อเท็จจริงและตรวจสอบว่าเหตุใดตำรวจ
จึงไม่มีการตรวจสอบหาสารเสพติดผู้ต้องสงสัยบนเรือบางคน
ดังนั้นทางด้านของเลขาธิการท่านเปิดเผยออกมา
บอกว่าขณะนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ตามที่นายบรณรงค์ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนแล้ว

สรุปได้ว่าตอนนี้มีการตรวจพบ
ตรวจพบสารบางอย่างในร่างกายของบุคคลบุคคลหนึ่งที่อยู่บนเรือ
ซึ่งเป็นการตรวจจากเลือด
ซึ่งสารนี้ถ้าพูดถึงง่ายนะคนรู้จักกัน
ในชื่อว่ายาเสียสาว
ยาเสียสาวซึ่งมีฤทธิ์ต่อเรื่องของจิตเรื่องของประสาท
ถือว่าเป็นยาที่ต้องห้าม

เพื่อป้องกันการนำยาไปใช้ในทางที่ผิด
เช่นนำไปผสมกับสารเสพติดอื่นหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

คือมีอาการง่วงซึมมึนงงสลึมสลือไร้สติไม่รู้สึกตัว
สูญเสียการทรงตัวแล้วก็หลงลืมหรือว่าสูญเสียความทรงจำบางอย่าง
โดยจะจำเหตุการณ์ต่างไม่ได้หลังจากที่รับประทานยาเข้าไปแล้วนะครับ
ในอดีตมีการให้คำนิยามว่ายาเสียตัวหรือยาเสียสาว
ส่วนฤทธิ์ของยาจะยังคงอยู่ไม่เกินหนึ่งวัน
เรื่องนี้พอถูกเปิดเผยออกมาแต่ไม่ได้เปิดเผยว่า
พบในร่างกายของใคร
คนในโลกโซเชียลบอกพบในใครอะ

หรือว่าใช้กับแซนก็ไม่ใช่เพราะแซนไม่เคยให้ตรวจเลือด

คือแสดงว่าตอนนี้คนที่ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะคือสี่คนบนเรือ
ปโรเบิร์ตจ๊อปแล้วก็กระติก
แต่ทีนี้จะพบในใคร
จะพบในผู้ชายหรือจะพบในผู้หญิง
กลายเป็นประเด็นที่สำคัญแหละนะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ใช่ค่ะพลตำรวจโทเจรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยนะคะก็บอกยอมรับนะ
บอกว่าตรวจพบสารกลุ่มเบนโซไดอาซิปิน
หรือว่าอัลปราโซแลมเนี่ยนะคะยาเสียสาวเนี่ย
ในร่างกายของคุณผู้ชมฟังนะ

ก็บอกว่าซึ่งเรื่องนี้ไม่ขอระบุนะว่าเป็นใคร
แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาจะใช้ยาตัวนี้

อันนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ตอบค่ะ
บอกว่าต้องโยนถามวงการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แล้วทางด้านผู้บัญชาการภักดิ์หนึ่งบอกด้วยนะคะ

ดังนั้นมันก็เลยไม่ตื่นเต้นไม่แปลกใหม่
แล้วตอนนี้มันอยู่ในสำนวนแล้ว

ไม่ได้หนักใจกับกระแสสังคม
ของจริงของปลอมเดี๋ยวก็รู้

เพราะเมื่อเช้านักข่าวไปดักรอเลย

ท่านจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องประเด็นใหม่นี้

ประเด็นเมื่อวานที่คุณอาชียะออกมาเปิดเผย

แล้วก็การทำงานของตำรวจยังไม่จบเลยนะ
มีการเปิดประเด็นเรื่องของยาเสียสาวขึ้นมาอีกนะ
ผู้การภาคหนึ่งก็บอกใบ้แบบนี้ว่ามันมีใช่ไหม
ตรวจพบว่ามันมีจริงในร่างกายของผู้ชายใช่ไหม

แต่ทีนี้ความสับสนงงงวยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น
เพราะว่าทางด้านโฆษกตำรวจก็ยืนยันว่า
พบยาเสียสาวในกลุ่มคนบนเรือในคดีแตงโม
นะครับ อ้าวเนี่ยต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ทีนี้มาดูการเดินหน้าของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมกันหน่อยนะครับ

ไปที่กองบังคับการป้องกันและปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ

วันนี้มาเอาผิดกับ อันนี้แพทย์กลุ่มแรกกับพวกที่มีการนำความเท็จลงรายงาน

กลุ่มแรกก็หมายถึงแพทย์นิติเวศ

โดยคุณอัชยะบอกว่ามีการนำความเท็จลงในรายงาน
ซึ่งหลักฐานดังกล่าวจะนำไปสู่การฟ้องร้องผู้ต้องหาบนเรือ

ซึ่งยังไม่ยืนยันได้ว่าบาดแผลขาข้างขวา
ที่มีลักษณะเป็นแผลยาวนั้นเกิดจากใบพัดเรือ
แต่การที่แพทย์สรุปความเห็นว่าเกิดจากใบพัดเรือ

พร้อมกันนี้สิ่งที่นายอาชียะโชว์หลักฐาน
เป็นหลักฐานการสนทนาทางแชทไลน์
ระบุว่าเป็นตำรวจสังกัดตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นำข้อมูลส่งให้กับบุคคลภายนอก
โดยตำรวจนายนี้มีลักษณะการแชทคล้ายกับยอมรับนะ

โดยเอาหมูมาจำลองเหตุการณ์
ว่าถ้าตกลงไปจากเรือจะโดนใบพัดเรืออะไรยังไง
แต่ว่าตำรวจนายนี้เขามีการแชทตอบกับคนปริศนาอีกคนนึง
บอกว่าโอ้นี่บรรทัศน์สุดท้ายนะคุณนะขอฟรีสภาพดูหน่อย
บรรทัศน์สุดท้ายบอกว่าการนำหมูมาจำลองสิบครั้ง
มีโอกาสโดนใบพัดเรือเพียงแค่ครั้งเดียว
คือแปลว่าบาดแผลโอกาสที่จะเกิดมันก็มีน้อย
เอาตกไปในน้ำไปโดนใบพัดเรือเนี่ย
มันไม่น่าจะเป็นการทดลองที่มีประสิทธิภาพ
คุณเข้าใจป่ะ ทดลองสิบครั้งโดนครั้งเดียว เข้าใจเพราะว่า
มันจะสรุปได้ยังไงว่าถ้าตกท้ายเรือ
มันจะโดนจริงๆ และจะโดนใบพัดบาด
เอาฟังเสียงคุณอาชียะนะครับ
ความพยายามที่จะมีการ ร่วมกันนะครับ นำมานำมาถึงการสร้างพยานฐานเป็นเท็จ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่อ่า
มีการจำลองแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ที่ทงที่ตั้งเอาไว้
เขาจึงส่งนะครับข้อมูลบางอย่างเนี่ยไปถึงบุคคลภายนอกนะ
เขาเขาอึดอัดอะเขาอึดอัดว่า มันไม่รู้จะทำยังไง
เพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าเขาไม่ทำตามผู้บังคับบัญชา

ก็มีการจำลองหลายรูปแบบ ก็ มีทั้งหมอไปทำนะครับ
มีทั้งเนี่ยชุดสืบสวนสอบสวนไปทำนะ
โดยมีพลตำรวจตรีวาแหวนเนี่ยไปร่วมทุกครั้งนะครับ
ผมบอกให้เลยก็ไม่ไม่สามารถเข้าได้กับใบพัดเรือเลย
แล้วคุณมาสรุปได้ไงว่าโดนใบพัดเรือ
เออนะครับนี่คือสิ่งที่นายอาชญะเนี่ย
มาชี้ไว้แบบนี้มาเปิดประเด็นไว้แบบนี้
ให้มีการตรวจสอบในส่วนของแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของนายอาชียะนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้นายอาชียะมาปล่อยคลิป
มาปล่อยแชทมาปล่อยอะไรต่างนานามากมาย

ปรากฏว่าแม่คุณแม่เนี่ยนะคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ย
ออกมาคุณออกมาพูดถึงนายอัจฉริยะเหมือนกัน
พูดอะไรกันบ้างคุณอยากรู้ไหมฮะ อ่า
ชิริยะเนี่ยเขาบอกว่าไงนะ
คือคุณอัจฉริยะเขาบอกว่าผมไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับคนแบบนี้

ที่ผมทำเนี่ยเพราะว่าเป็นอาญาแผ่นดิน
ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับบุคคล
ผมไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับคุณนะคุณแม่

ไม่อยากไปต่อร้องต่อเถียงกับคนแบบนี้

เพราะเมื่อวานคือคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์บางสื่อเหมือนกัน
แล้วก็พูดคุยกับทนายเดชาเหมือนกัน

เป็นข้อความที่คุณแม่ส่งไลน์ไปหาทนายเดชา

ส่วนคำให้สัมภาษณ์คุณแม่บอกว่า

ไม่เชื่อคำพูดของอาชียะนะครับ
คุณแม่พูดถึงพลตำรวจตรีวแหวนที่นายอาธิยะออกมาเปิดเผยเนี่ย

พลตำรวจตรีวแหวนเหรอแม่ก็คุยบ่อยนะ
ท่านไม่ทำหลักฐานน้ำเน่าหรอก

ยิ่งเป็นนายพลด้วยยิ่งไม่ทำแบบนี้
ส่วนนายอาชียะก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้

แม่บอกอีกนะบอกว่าที่นายอาชียะไม่เห็นค่าเนี่ย

แต่อย่ามากล่าวหาด้วยถ้อยคำหยาบคาย

นี่ฮะปะทะคาบรมกัน

อยากให้นายอัจฉริยะหยุดวุ่นวาย

เอออย่ามายุ่งเหยิงกับคดีหยุดวุ่นวายซะเถอะ

นี่คือคุณแม่

ต่างฝ่ายต่างก็ให้สัมภาษณ์แต่ละสื่อเหมือนกันนะครับ
คุณอาชียะเมื่อวานก็ไปออกรายการของสื่อช่องหนึ่ง
ไปพร้อมกับหมอหมูหมอวิทยาศักดิ์นะฮะ
ส่วนคุณแม่เองนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกช่องหนึ่ง
แล้วก็มีการพูดถึงซึ่งกันและกันนะฮะ
ส่วนทนายเดชาก็มีการโพสต์เมื่อเช้าเหมือนกันนะ
บอกโอเคไม่เป็นไรใครที่จะมายุ่งอะไรคดีนี้
ถ้าข้อความเป็นเท็จคุณรอเลยโดนจับแน่
แล้วก็ส่วนเมื่อเช้าก็มีความเคลื่อนไหวทนายตั้มเนาะ
ทนายตั้มก็โพสต์เหมือนกัน

หลังตำรวจเปิดเผยว่าตรวจพบยาเสียสาวในพยานบุคคล
หนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือคดีแตงโม
ก่อนหน้านี้แหละผมนี่แหละเป็นคนเปิดแชทลับลงในสื่อหลายหัว

คนบนเรือบางคนเคยก่อเหตุมอมสาวแบบนี้มาก่อน
ผมไม่อาจตอบได้ว่าบุคคลนั้นเป็นใคร
และเป็นคนเดียวกับที่อยู่บนเรือไหม
แต่ในเมื่อคุณมียาแบบนี้อยู่ในกระแสเลือด
ในวันที่เพื่อนของคุณเสียชีวิตแบบปริศนา
คุณควรออกมาชี้แจงสังคมว่าคุณเนี่ย

ถ้าไม่มีก็อดกังวลใจไม่ได้
ว่าใช้เพื่อเป็นยาเสพติดหรือเพื่อหวังผลทำอะไรกับคนบนเรือนั่นเองนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทนายเดชาเนี่ยมีการโพสต์คลิปด้วยนะ
คือทนายเดชากับนายอัจฉริยะจริงเขาเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหม

ไม่รู้ว่าตอนนี้รักกันอยู่หรือเปล่าแต่คือเขาเคยเป็นเพื่อนรักกัน
เพราะว่าทนายเดชาเขาเคยบอกไงเขาโพสต์บอกว่าถึงอัจฉริยะเพื่อนรักไง
แล้วก็บุคคลที่คอยให้คำแนะนำคือเขาก็พูดถึงเรื่องว่า
เนี่ย พวกแสงหรือกระแสเนี่ยมันมาแป๊บเดียวนะ
แต่ว่าคดีความเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วมันจะติดตัวไปตลอด
จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ด้วยความห่วงใยจากทนายเดชาเพื่อนรักเออ
ทนายเดชาก็โพสต์ถึงอาชียะบ่อยเหมือนกันนะ

เป็นคลิปด้วยนอกจากโพสต์แล้วมีเป็นคลิปเดี๋ยวให้ลองดูคลิปหน่อยค่ะ
ฝากไปถึงกุญสือไม่ว่าจะเป็นทนายความ

อาจจะดังเป็นผู้แตกออกข่าวทุกวัน
แต่คดีความจะติดตัวคุณอัจฉริยะไปตลอดตัวตลอดไป

คุณผู้ชมคะมันยังมีประเด็นดราม่าอีกนะ
ตอนนี้รู้สึกว่ากระแสจะไปตกอยู่ที่คุณโมอามีนาเหมือนกัน

คำให้สัมภาษณ์ที่เคยออกมาพูดก่อนหน้า
กับการไลฟ์ล่าสุดกับคุณแอนนา
คือตอนนี้กลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมนะ
คุณโมอามีนาเอ่ยคุณแอนนาเอย
คุณฮิปโป คุณฮิปโปเอยตอนนี้ตกเป็นกระแสถูกโจมตีอีกแล้ว

คุณโมอามินาเคยไปสัมภาษณ์ในรายการนึง
แล้วก็พูดถึงตอนเจอศพของคุณตังโม
แล้วเหมือนกับคุณโมอามินาเสียงสั่นแล้วก็บอกว่า
คือแต่งหน้าให้พี่โมไม่ได้
เหมือนกับสภาพศพแต่งหน้าให้ไม่ได้แล้วแล้วก็เสียงสั่นแบบนี้

คุณแอนนาพูดไงบอกว่าตอนที่เจอร่างของคุณตังโม
โมเหมือนนอนหลับโมเหมือนนอนหลับธรรมดาเฉยเลย
แล้วคุณโมอามีนาอยู่ใกล้คุณแอนนาก็พยักหน้า
คนก็เลยบอกอ้าวทำไมตอนนั้นบอกว่าเจอแบบแต่งหน้าไม่ได้
คนก็จินตนาการไปว่าน่าจะต้องแบบตาถลนอะไรแบบนี้
หลนอะไรเขานั้นบอกว่าจำหน้าเพื่อนไม่ได้เลย
แต่คราวนี้มาเปิดเผยล่าสุดบอกว่าโอ้เหมือนหน้าเป็นปกติ
นอนหลับเฉยคนก็เริ่มงงว่าตกลงแล้วสิ่งที่พูดตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
กับสิ่งที่พูดเมื่อวานในการไลฟ์ อะไรคือความจริง

ก็เป็นประเด็นข้างเคียงที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
และเป็นดราม่าในโซเชียลด้วยนะครับ

ก็เข้มข้นทุกขณะนะทั้งที่จริงแล้วอีกไม่กี่วันนะ
ก็จะมีพิธีชาปนกิจร่างคุณแตงโมแล้ว
ใช่เอาจริงพอดูข่าววันนี้เนี่ย